โอ้โหตกใจเนี่ยค่ะ ประสบอุบัติเหตุตกลงไปข้างทางแล้วก็มีคลองแบบนี้ค่ะ โอ้โห
นี่คือรถกระบะของเขาค้อหรือว่านายพีรชัยแสนคำอายุหกสิบเอ็ดนะคะ
เห็นแล้วตกใจกลัวว่าจะเจ็บหนักแต่พอย้ายรถขึ้นมาเขาขอไปยืนถ่ายรูปกับรถตัวเอง
ด้วยท่ายิ้มแย้มเลยนะคะ อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้น นี่ค่ะยิ้มแบบนี้ค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะ อ่า นี่ฮะครับ
เย็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนค่ะถนนมิตรภาพขาขึ้นมุ่งหน้าขอนแก่นนะคะ
ในพื้นที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมานะคะบาดเจ็บเล็กน้อยก็ยืนยิ้มได้นะคะ
ภรรยาไปด้วยค่ะนางจิรวรรณแสนคำอายุห้าสิบนะคะก็ฟกช้ำไหล่ซ้ายเจ็บ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลคงนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปพบกับเขาค้อและภรรยาเมื่อคืนนะคะสามทุ่มก็ออกจากโรงพยาบาลกันแล้ว
ก็กลับกรุงเทพคุยได้ตามปกติ
เขาเขาบอกว่าก็เจ็บแผลคือเป็นแผลผ่าตัดเดิม
แล้วพอไปกระแทกอีกมันก็เลยเจ็บขึ้นมานะคะ

มาจาก กรุงเทพเข้ามาโคราชแล้วก็แยกมา ขอนแก่น
พอมาถึงอำเภอคง
ก็เกิดอุบัติเหตุเพราะรถรถพ่วงสิบล้อ
มันมัน เลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
ไม่เขาจะเลี้ยวครับเขาเขาไม่เบี่ยงขวา

ผมเป็นเป็นเลนกระทันหันผมเลยเบรกไม่ทัน
ชนท้ายเขาครับ มีหลวงพ่ออะไรไหมคะท้องหลวงพ่อ ผมผมผม

พี่เขาก็ยืนยันไม่ได้หลับในนะครับ
มีของดีด้วยแต่ขอไม่บอกนะฮะ

ท้ายกระบะเนี่ยบรรทุกดีวัวตราน้องพรสวรรค์

หนองบุรมภูนะครับถึงจุดเกิดเหตุ

จังหวะนั้นรถกระบะของเขาค้อ
ชนท้ายรถพ่วงฝั่งขวาเข้าเต็มเต็มนะฮะ
ทำให้รถตกคลองข้างถนนฝั่งซ้าย

เขาค้อกับภรรยาเนี่ยก็เลยหนีออกมาได้ทันนะครับ
แต่ว่าดีวัวที่บรรทุกมาเนี่ยจมน้ำหมดนะฮะ

คนขับรถพ่วงนะครับรอให้การกับตำรวจ
บอกว่าขับรถมาตามปกติได้ยินเสียงดังท้ายรถ
พอมองไปก็เห็นว่ามีกระบะเนี่ยชนท้ายแล้วก็เสียหลักตกข้างทางไปแล้ว
ก็จอดรถลงมาช่วยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะดูว่ารถทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นยังไง
แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้มีประกันทั้งคู่นะฮะ
เจรจาค่าเสียหายเนี่ยก็คงจะเจรจากันได้ไม่ยาก
ของคนที่มีนะครับหรือว่ามีข้อมูลจะได้เป็นหลักฐานทางคดี
สำหรับฝาแฝดผู้พี่ผู้เป็นพี่ ชายนะฮะ ค่ะ นะคะ